เราต้องฝากเตือนเรื่องของอุบัติหงอุบัติเหตุ

อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
อุบัติเหตุนี้ทำให้บ้านก่อพังรถก่อพัง

อำเภอพระพรมจังหวัดนครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเลยบอกว่ามีรถเสียหลัก
พุ่งชนกำแพงปูนแล้วก็รั้วสแตนเลสข้างบ้าน

เจ้าหน้าที่มาถึงนะคะมาเจอกับรถเก๋งคันนี้นอนตะแคงข้างอยู่เลย
สภาพนี่โอ้โหแบบนี้เลยส่วนกำแพงบ้านนั้นนี่ค่ะ
พังเสียหายยับเยินเลยค่ะคุณ
คุณพี่มนูลสงกุมารเจ้าของบ้านนะคะ
เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุคุณพี่คนนี้เขาออกไปทำงาน
แต่เขาก็เอกใจนึกขึ้นได้ลืมโทรศัพท์มือถือไว้ที่บ้าน
วนรถกลับมาเอาโทรศัพท์มือถือที่บ้านก่อนดีกว่า
พอกลับมาถึงบ้านเท่านั้นแหละโอ้โหคุณพระช่วยกล้วยทอด
ทำไมกำแพงบ้านเป็นแบบนี้โอ้มายก็อด

พังเลยพังไปหมดเลยค่ะ
รถเก๋งมาชนกับกำแพงรั้วบ้านจนรั้วเสียหาย
เป็นใครใครก็ต้องอึ้งเป็นใครใครก็ตกอกตกใจ
เรียกได้ว่าเร็วแรง ทะลุ บ้าน ทะลุ กำแพง
ทางเจ้าหน้าที่นะคะรีบเข้าตรวจสอบเลยนะคุณผู้ชม
พบว่าภายในรถเนี่ยค่ะมีเด็กหนุ่มวัยรุ่นสองคน
ยังไม่ทราบชื่อด้วยนะนี่ทะเบียนเนี่ยทะเบียนหลุดกระเด็นออกมาแบบนี้
ทะเบียนจังหวัดตรังเนี่ยเด็กเนี่ยอยู่ในรถแล้วก็ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำการช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
แล้วก็รีบกลับมาตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง
พอเคลียร์เรื่องสถานที่เกิดเหตุเห็นไหมต้องยกรถต้องอะไรแบบนี้
ย้อนกลับไปที่โรงพยาบาล
เพื่อที่จะดำเนินเรื่องการชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของบ้านนะ
ว่าไปพุ่งชนกำแพงบ้านเขาอะ อ้าวไปถึงโรงพยาบาล คุณพระช่วยกล้วยทอดตกใจ หายหายหาย วัยรุ่นสองคนนั้นหายไปแล้ว หายจากโรงพยาบาลเฮ้ยเจ้า หน้าที่ งงเลยรีบติดตามตัวมาสอบสวนและดำเนินคดีโอ้ เป็นไงทำไมอะอะไรหาย ว้าว เอ้ยตาม
ฎหมายต่อไปแน่นอนนะคะดูแล้วนี่เห็นใจเจ้าของบ้านเลยอะยังไงก็